อะไรเตรียมพักเอ่อแล้ว

กรณีของเพลงของคุณเบิร์ดธงชัย
ซึ่งถือว่าเข้า

จึงมายื่นหนังสือต่อกกตนะคะ

มาอย่างยาวนานว่าชัดเจนขนาดนี้การร้องเพลงเคยมีมติของกกต.
ไว้เป็นตัวอย่างแล้วเมื่อปี ห้าสิบ นะครับ เอาเอกสารถือว่าทางนี้ทางกล้องนะครับ